แรกเลยนะคะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องเรื่องราวข่าวคดีนะคะของพี่กะละแมค่ะนะคะ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้นะคะก็อย่างที่ทราบกันค่ะ
พี่แมนเนี่ยนะคะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเรียกพบนะคะ
กับเรื่องราวที่บอกว่าไปรีวิวอาหารเสริมเกินจริงค่ะ
ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะสื่อมวลชนก็ได้รับจดหมายมาเลย
บอกว่าพี่แมนเนี่ยจะไปพบกับบกปคบตอนสิบเอ็ดโมงนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมเรื่องกลับตลปัดนะคะ
เพราะว่าทนายเจมส์ออกมายืนยันนะคะก็ส่งข้อความมาบอกว่า
ไม่ต้องไปหรอกนะคะเพราะว่าทางพี่แมร์แล้วก็ทนายเจมส์เนี่ย

พวกนักข่าวช่างภาพเตรียมกล้องเตรียมจะล้อหมุนกันแล้ว

งงตอนแรกบอกว่าจะเจอกันสิบเอ็ดโมง
จะได้ไปจ่อไมค์สัมภาษณ์ว่าตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะคะก็ทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะก็โทรหาทนายเจมส์เลยค่ะ
ตกลงทนายเจมส์เอาพูดจริงนะอันนี้หนีนักข่าวหรือเปล่า
ซึ่งทนายเจมส์ก็เปิดใจนะคะผ่านทางโทรศัพท์ว่าไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ
คือเมื่อวานนี้น่ะเป็นพี่เจมส์นี่แหละค่ะทนายเจมส์ติดธุระนะคะ
ก็เลยลองโทรศัพท์ไปหาเจ้าหน้าที่ว่าช่วงเย็นยังอยู่ไหม
ก็เลยพาพี่การาแมแล้วก็ทนายเจมส์นะคะก็ไปรับทราบข้อเก่าหานะคะ
ซึ่งเบื้องต้นนะคะก็ทางฝั่งพี่การาแมยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะ
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะเพราะว่าเป็นคดีอาญาค่ะ
แต่คาดว่านะคะไงก็ตามแต่ค่ะ ไม่นานเกินรอค่ะ พี่กาละแมของเราก็ต้องออกมาแถลงชี้แจง แน่นอน ข้อกล่าวหามีอะไรบ้าง
ข้อเก่าหานะคะซึ่งล่าสุดค่ะอย่างไรก็ตามแต่นะคะถึงไม่ให้ไป
ทีมข่าวเราก็ไปไปพบเจ้าหน้าที่นะคะคุณผู้ชมที่ปคบนะคะ
ก็ได้แจ้งข้อเก่าหามาทั้งหมดนะคะสามข้อเก่าหาด้วยกันค่ะ
นี่คือภาพล่าสุดเลยที่นักข่าวไปรอนะคะ
ก็คือข้อหาแรกค่ะหลอกลวงสรรพคุณอาหารให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควรนั่นเองนะคะ ค่ะ
คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ข้อสองค่ะความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
นำข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอมเข้าสู่ระบบ
จริงเรามีกราฟิกขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมนะคะ
และอาจเกิดความเสียหายต่อประชาชนค่ะ
ซึ่งนะคะพี่การาแมก็ได้รับการสารภาพสองข้อหาแรกเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นตามนั้นนะคะส่วนว่าพี่แมร์จะออกมาชี้แจงตอนไหนนะคะ
ก็ต้องรอดูกันอีกทีแต่ที่แน่วันนี้ไม่ได้หนีนักข่าวนะจ๊ะ

ใช่นะคะก็อดใจรอฟังคำตอบจากพี่กะละแมแล้วกันเนาะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายคนก็สนใจเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ
นี่นะคะนี่พี่เจมส์เขาออกมายืนยันเลยนะคะว่าไม่ได้หนีนักข่าว
เบื้องต้นก็ยอมรับสารภาพนะคะเนื่องจากเป็นคดีอาญาแล้วก็พูดมากไม่ได้นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเสียรูปคดีอะไรก็ว่าไปนะคะ